คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องสวยๆงาม
ผู้หญิงเขาก็อยากไปดัดผมไปทำสีผม

อุตส่าห์เลือกที่ในห้างสรรพสินค้าแล้วนะ
แต่ทีนี้เธอจ่ายตังค์ไปก็หลักพันคุณผู้ชม
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูสภาพหน่อยค่ะ

ออกมามันเป็นยังไงมันชี้ฟูขนาดไหนมัน
มันเสียขนาดไหนดูภาพนี้พร้อมกันค่ะคุณผู้ชม

คือ คือเธอบอกว่าเนี่ยจ่ายตังค์ไป สามพันห้าร้อย สี่พัน
แล้วคุณอรัชพรดูสิ เนี่ย แพงมากนะคะ
หรือว่ามันเป็นทรงที่แบบลอนเล็บ
คือเหมือนคนผมเสียแล้วอยากจะมาเข้าร้านทำทริปเมนต์อย่างนั้นมากกว่าอีก

บางคนเห็นสภาพนี้ในคอมเมนต์ในโซเชียลนะ
บอกว่าโอ้โหเป็นรังนกเลยออกมาแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือพังนะเอาจริงจริง

สภาพผมของเธอที่เธอไปดัดไปทำสีมา

แล้วก็มีข้อความบอกว่าอุทาหรณ์
ประสบการณ์สอนให้รู้ว่าร้านที่ตั้งอยู่ในห้างดัง

เพราะว่าเธอเนี่ยไปทั้งยืดโคนไปดัดปลายไปทำสี

เธอก็คิดว่าช่างจะดัดแบบดิจิทัลให้
ซึ่งเป็นการดัดด้วยวิธีพิเศษ
ตามที่มีการติดป้ายเอาไว้นะคะ
แต่ช่างดัดเย็นค่ะคุณผู้ชม
อ๋อนี่เขาจ่ายไป สามพันห้าร้อย บาทนี่มีใบเสร็จเรียบร้อยมาให้ดูนะคะ

ช่างใช้วิธีการดัดเย็นดัดแบบธรรมดา
ไม่ได้ดัดแบบดิจิทัลคือแป๊บเดียวเสร็จนะคะ
ไม่ได้สระผมไม่ได้บำรุงผมก็เอามาทำสีผมเลย
ทีนี้ตัวเธอบอกนะว่าทำช่วยมาก
แล้วก็บอกว่าไอ้ที่หมักผมเนี่ยแถมให้นะ
ล้างผมเสร็จเรียบร้อยก็มาเป่าเป่าเป่าเป่าเป่า
ตัวคุณปูเป้เองเธอบอกว่าผมเราเสียมากมันไม่เป็นลอนเลย

ก็เลยขอลดราคาจาก สี่พัน ที่คุยกันไว้ตอนแรกน่ะ

เรื่องนี้ค่ะคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะ
ทีมข่าวของเราก็ต้องไปคุยกับผู้เสียหายนะ
คือคุณปูเป้หรือว่าคุณสิรินันรักษานิคมนะคะ
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งธันวาคม
ก่อนทำผมเธอถามช่างสองรอบย้ำสองรอบเลยนะ

ช่างบอกโอ๊ยดัดได้แต่ไม่ต้องยืดโคนก็ได้
ผมตรงแล้วเธอก็เลยตัดสินใจไม่ยืดค่ะ

แล้วก็เอารูปทรงผมที่เคยทำให้ช่างดูบอกว่าเอาแบบในรูปนี้ค่ะ
หนังคนละม้วนเลยค่ะสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้มันช่างแตกต่างเหลือเกิน
เริ่มเอกใจหนูก็เลยถามว่าพี่ดัดได้แน่นะ
เขาบอกดัดได้หนูก็เอาทรงเอาทรงให้ดูว่าเอาแบบนี้นะ
ยืดโคนตัดไปแบบนี้เขาก็บอกได้ทำได้
แล้วทีนี้พอทำได้เขาก็บอกโอเคทำ
แล้วเขาก็ใช้เครื่องแบบธรรมดาดัดเย็นธรรมดาทำให้หนูก็
อาจจะเป็นเทคนิคเขาก็ยังคิดแบบนี้อยู่
ก็ยังไม่ได้อะไรก็ออกมาดีก็พอใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้พอทิ้งน้ำยาไว้สักพักเขาก็เอาสีสีผมมาใส่เลย
คือว่าหัวหนูยังไม่ได้ไปสระยังไม่ได้ไปซ่อมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แบบร้านอื่นคือเขาต้องสระก่อนสระเสร็จแล้วบำรุงซ่อมผม
ซ่อมผมเสร็จแล้วค่อยมาดัด
แต่อันนี้เขาผิดตั้งแต่ที่ว่าเขาดัดก่อนแล้วเขาค่อยลงสี
คุณผู้ชมเอาจริงถ้าเกิดว่าเอารูปไปให้ดู
คือที่ร้านเขาก็ต้องบอกก่อนว่าสภาพเส้นผมแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
คือก็ไม่รู้แหละว่ามันทำได้มากน้อยขนาดไหน
แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมามันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราถามฝั่งที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายแล้ว
เราก็ต้องมาถามช่างทำผมหน่อยค่ะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสาวทัศนาทิมแก้ว
นี่ค่ะช่างทำผมคนนี้ที่ทำผมให้กับคุณปูเป้สิรินัน
ช่างทำผมบอกนะบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่คิดเลยว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้ฟังช่างหน่อยค่ะ
ที่พี่ไม่ได้ทำยืดคนดัดปลายให้เขา
พี่แค่แนะนำทำสีกระดัดนะ
ถ้าเกิดยืดไปนี่ผมน้องพังแน่นอน
เพราะผมมันแห้งมากเราก็เห็นสภาพผมมันแห้งแล้ว
แต่คิดว่าดัดมันคงไม่เยอะอะไรประมาณนี้แค่น้ำยาดัดอะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วมันก็อยู่ที่สภาพผมน้องเขาด้วย
ผมเขาก็ทำเคมีมาแล้วผมเขาก็มีสีอยู่ครึ่งนึง
แต่ผมเขาก็ใดมาแบบดูเรียบดูไม่ออกว่าผมมันฟูขนาดไหน
แต่พอสระแล้วอะไรแล้วพอดูดูใกล้ใกล้มันผมเขาไม่ได้ฟูไง
แต่ผมเขาแค่หนาเฉยเป็นคนผมเยอะผมหนา ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ยืดให้ถึงยืดไปผมมันก็จะแย่ยิ่งกว่าเดิมเยอะ
ก็อยากจะรับผิดชอบทุกอย่างนั่นแหละที่ให้เขาพอใจค่ะ
ให้เขาแบบที่ว่าไม่เดือดร้อนถึงทางร้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ห้างทางร้านอะไรอย่างนี้หนูก็ยอมรับผิดชอบ

แล้วก็ทำที่ร้านนี้มา สามถึงสี่ ปีไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้เลย
บอกว่าตอนที่เห็นเนี่ยมือไม้สั่นน้ำตาตก
คือมาด่าต่อหน้าก็ยังดีกว่า

เอาจริงเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ
คือคนมาคอมเมนต์จากโพสต์นี้เยอะมาก

หรือบางคนบอกร้านหรูที่อื่นก็มี
ร้านทำผมดูหรูราคาแพงก็ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปหรอกค่ะ
คนคอมเมนต์กันเยอะ ซึ่งคนที่โพสต์คุณปูเป้เธอก็บอกนะว่า ค่ะ
ไม่ได้จะเอาความอะไรแต่อยากออกมาเตือนสาวที่รักสวยรักงามเฉยแหละ
เวลาจะทำผงทำผมเนี่ยเลือกร้านให้ดี
ลองเช็คลองรีวิวถามซิมีเพื่อนเคยทำไหม
หรือควรจะใช้บริการร้านไหนเป็นประจำได้บ้าง
แต่ว่าถึงแม้ว่าตอนนี้สภาพผมคุณปูเป้จะเป็นแบบนี้แล้ว

มีร้านเนี่ยติดต่อคุณปูเป้มามาเป็นสิบเป็นสิบร้านเลยนะ
บอกว่าคุณปูเป้มานี่เดี๋ยวจะช่วยฟื้นฟูสภาพเส้นผมให้ฟรีด้วย
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะคุณปูเป้เนี่ยตัดสินใจให้ร้านทำผมร้านหนึ่งเนี่ยช่วยเหลือแล้ว
แล้วร้านเขาก็น่ารักไงไม่คิดค่าใช้จ่ายคุณปูเป้ด้วยนะคะ
เอาจริงนะนี่ฉันเคยไปเหมือนกันนะจะไปดัดผมทำสีอะ

เขาจะไม่แนะนำเลยว่าถ้าดัดและทำสีด้วยผมคุณพังแน่นอน ต้องเลือกมาอย่างหนึ่งแล้วเว้นช่วงเป็นเดือนถึงจะทำได้ ก็ต้องคอยตรวจสอบ